ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ ตา ตาขับรถทับหลานจนเสียชีวิต
เกิดขึ้นอีกแล้วบุรีรำนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณตาความจริงอายุก็เพิ่งห้าสิบเอ็ดนะหรือว่าอายุยังไม่เยอะนะครับ

แต่ว่าไปดูนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ของเด็กก็แทบขาดใจ แล้วคนที่ขับรถทับลูกชายตัวเองเสียชีวิตก็พ่อตัวเองอีก ค่ะ
ตาขับรถทับหลานเสียชีวิตหลานชายวัยสองขวบเศษเท่านั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ช่วงกลางวันที่ผ่านมา
ตาชื่อว่านายสมรชะวีรำอายุห้าสิบเอ็ดปีทำงานขับรถส่งน้ำแข็งนะฮะ
รถคันเกิดเหตุก็รถกระบะบรรทุกน้ำแข็งที่ตาใช้ขับทำงานนี่แหละนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านครูขาดตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
เด็กชายที่เสียชีวิตชื่อว่าน้องปิยดานัยโสพี อายุสองขวบสามเดือน
คนนี้ฮะวัยกำลังน่ารักเลยชื่อเล่นชื่อน้องแมนยูค่ะนี่ฮะ
ตาบอกว่าเมื่อช่วงกลางวันวันนี้เขาก็ขับรถนะ
คันที่ใช้ส่งน้ำแข็งอะทำงานส่งน้ำแข็งมาเจ็ดปีแล้วอ่า
เช้าวันนี้ขับไปสูบน้ำที่บ่อปลา โดยขับรถส่งน้ำแข็งคันเกิดเหตุไป
แล้วยายกับหลานก็ไปด้วย นะฮะหลานชายเนี่ยไปด้วยขากลับก็กลับมาพร้อมกันนะครับ
ก็ใกล้ใกล้กลางวันแล้วล่ะตาก็ขับรถกลับมานะครับยายนั่งกับหลาน
พอมาถึงบ้านตาจอดรถหน้าบ้าน ให้ยายกับหลานลงจากรถไปก่อนนะครับ
ตากับยายก็ช่วยกันขนของลงจากรถ หลานชาย ตาบอกว่าเห็นว่าเดินไปอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นยายก็ไปเอาปลาลงนะจากถังนะครับ
ส่วนตาก็ขึ้นรถเพื่อจะขับรถเอาอุปกรณ์ไปเก็บที่บ้าน
ซึ่งมันก็อยู่ตรงจุดที่ห่างจากแคร่ของหลานอีกสักยี่สิบเมตร
เอาของลงหมดแล้วยายก็ไปดูเรื่องปลาในถังอะไรพวกนี้นะครับ
ตาก็จะไปเอารถไปเก็บหลานก็นั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
แต่จังหวะที่เลื่อนรถออกเนี่ยแหละฮะ ตาบอกว่าได้ยินเสียงดังตุ๊บ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนยายวิ่งมาเรียกที่รถอะ
บอกว่าตาตาขับรถทับหลาน ก็จอดรถลงมาดู
พบว่าหลานชายติดคาอยู่ใต้รถช่วงล้อหลังด้านซ้าย
นี่ฮะเนี่ยที่ตาชี้ให้ดูเนี่ย ก็รีบกันอุ้มหลานออกมาดึงหลานออกมาแล้ว
พาส่งโรงพยาบาลสตึก แต่ก็ไม่ทันแล้วฮะ เสียชีวิต

ปิดประตูปุ๊บนี่แหละปิดท้ายรถปิดท้ายรถปุ๊บผมเดินอ้อมอยู่นะอ้อมรถมานี่แหละผมก็เข้าข้างขวา อ้อมรถไป นี่สิตึ๊กเห็นตึ๊กเดียวเนี่ย ผมก็ไม่เอะใจว่ามันมันมันมันเหยียบเราผมไม่เห็นหลาน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เห็นหลาน
ก็ช่วงจังหวะที่ตาขึ้นรถยายก็ไปดูถังปลาเนี่ย
เข้าใจว่าหลานก็คงเด็กอะก็คงจะคลานอะไรมาเห็นตาอยู่นี่ยายอยู่นี่ฮะ
จังหวะนั้นก็ไปอยู่ใต้รถล้อหลังก็โป๊ะเข้าพอดี
เด็กตัวเล็กนิดเดียว ตำรวจสพสตึกก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ
สำหรับตานะครับคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ที่เหลือก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไปตั้งใจไม่ตั้งใจประมาท
ไม่ประมาทเจตนาไม่เจตนาอะไรยังไง ค่ะ